หลังจากที่น้องเมย์นั้นเดินทางไปพบกับ
นายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ซึ่งนายกนะครับรับปากครับว่าจะดูแลในเรื่องของสัญชาติโค้ชชาวจีนให้กับน้องเมย์ครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้ได้เปิดธรรมเนียบรัฐบาลต้อนรับน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิง

จนสามารถขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกในประเภทหญิงเดี่ยวได้สำเร็จนะครับ
นอกจากนี้ก็มีตัวแทนจากทุกภาคส่วนครับประกอบไปด้วย
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรีนางกอบการวัฒนวรางกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
คุณหญิงปัธมาลีสวัสตระกูลนายกสมาคมกีฬาแบตมินตันแห่งประเทศไทย
นางกรรมลาทองกรผู้อำนวยการโรงเรียนสอนแบตมินตันบ้านทองหยอด
รวมไปถึงก็มีโค้ชเป้พัฒพลเงินศรีสุขและโค้ชเสียเสียจือหัวนะครับ
โดยพลเอกประยุทธ์นะครับได้มอบช่อดอกไม้กระเป๋าโอท็อปและของขวัญให้แก่น้องเมย์
พร้อมกับรับปากนะครับว่าจะเร่งดำเนินการเรื่องของการขอสัญชาติไทยให้กับเสียจือหัว
โค้ชชาวจีนที่อยู่ในไทยมา ยี่สิบสี่ ปีที่ทางน้องเมย์นั้นต้องการให้ครับ ค่ะก็ท่านนายกให้กำลังใจค่ะแล้วก็บอกว่าอย่ากดดันกับ ผลงานที่ออกมาแล้วก็พยายามเล่นให้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมค่ะแล้วท่านก็บอก
บอกว่าแบบท่านก็จะเป็นกำลังใจให้ค่ะค่ะก็ขอเรื่องเอ่อเรื่องสัญชาติให้กับโค้ชนะคะเพราะว่าซึ่งคือโค้ชหนูอยู่ไทยมาตั้งนานแล้วแล้วโค้ชหนูเองก็รักประเทศไทยค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกฝ่ายช่วยช่วยโค้ดหนูด้วยค่ะ
นายกรัฐมนตรีได้ร่วมดวนแบตมินตันกับ
น้องเมย์ที่บริเวณหน้าธรรมเนียบท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักครับ
น้องเมย์เผยว่าท่านนายกถือว่ามีฝีไม้ลายมือพอตัวเลยทีเดียว

ว่ากันว่าเป็นการเจอกันของมือหนึ่งหญิงเดี่ยวโลกนะครับ
เจอกับมือหนึ่งของธรรมเนียบรัฐบาลครับ